เสื้อมาใครตากผ้ายังไม่แห้ง
นอกจากพ่อค้าจะหล่อแล้วยังลีลาเด็ดอีก
จริงเหรอสงสัยคุณเต้นคนเดียวคนไม่ซื้อ

นักเต้นทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้

คงต้องให้เต้นดูเป็นตัวอย่างให้หน่อย

คุณนำ ต้องยกเสื้อใช่ไหม อันนี้เป็นเทรนด์จากกัมพูชา

นี่เป็นเพลงดังที่กัมพูชาใช่ไหม ใช่ครับ

นะครับเอาเสื้อมาขายเหมือนกันเพราะว่าหลายคน

ฝนตกเยอะจังเลยซักผ้าตากแห้งไม่ทัน

เราก็เลยมาเซอร์วิสแบบนี้นะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับวันสองวันนี้
ใครที่ตากผ้ายังไม่แห้งหรือว่ายังไม่ได้ตากผ้า

พอมีเวลาสักวันสองวันนะครับ

ช่วงประมาณหลังวันที่แปดทีนี้หนักเลย

ใครที่จะล้างรถซักผ้าอาจจะต้องเตรียมตัวหน่อย
ถึงแม้ว่าฝนในระยะนี้อาจจะไม่เยอะมาก
แต่ว่าบางจุดบางพื้นที่ก็ต้องระวังกันอยู่
ทำไมเกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทย

คุณผู้ชมครับตอนนี้อย่างที่ได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่อง

มีการดูดเอากลุ่มฝนไปกองรวมกันอยู่ตรงนี้
นี่เป็นกระแสลมที่มีการดูดเข้าไป
สู่จุดศูนย์กลางของพายุฝนลูกนี้
จะพบว่าตอนนี้กระแสลมส่วนใหญ่

แต่ก็ฝั่งนี้ก็จะได้รับผลกระทบ
ส่วนใหญ่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งพม่า
เพราะว่าตอนนี้ความชื้นกำลังสะสม

ส่วนอีกหนึ่งจุดก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ฝั่งอันดามันตอนบนแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยคลื่น
ก็ยังคงต้องติดตามแล้วก็ต้องระวังอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าคลื่นนั้นสูงประมาณสองเมตร

จะมีการพุ่งเข้ามาแบบนี้นะครับ
เฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันเป็นคลื่นพุ่งเข้าหาฝั่ง
ก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
นะครับถ้าหากเราดูจากกราฟิกตรงนี้ก็จะพบว่า
สีเหลืองคือบริเวณที่มีคลื่นลมแรง
ก็จะทำให้มีลักษณะของคลื่นที่ทำให้เรือขนาดใหญ่

กราฟิกกราฟิกนี้นะครับก็จะพบว่า จุดหย่อมฝนที่อยู่ในบริเวณเกาะไหหลำนั้น

อีกหนึ่งพายุหนึ่งลูกนะครับที่ก่อตัวขึ้น
มาเลยนะครับซึ่งใหญ่แบบนี้เนี่ยนะครับก็มีพลังลมก็แรงด้วยนะครับ
พม่าเข้ามาสะสมในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตก
แล้วก็มีการแผ่เข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอีกครั้ง
ซึ่งสถานการณ์แบบนี้ครับมีการคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นในช่วง
ตั้งแต่วันที่ แปด เป็นต้นไปนะครับต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบสอง สิบสาม เลยนะครับ
ดังนั้นใครอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือต้องระวังกันหน่อย
นี่คือภาพจำลองนะครับตั้งแต่วันที่แปดเป็นต้นไป
สังเกตว่าสีชมพูเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มฝนที่มีลักษณะตกหนักนะครับ
ลมกระโชคแรงก็จะเข้ามาพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน

จากว่ากระแสลมนั้นตอนนี้พุ่งไปภาค ตะวันออกซะส่วนใหญ่นะครับ
ไม่มีกระแสลมที่จะเอาความชื้นพุ่งเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพ
ตอนกลางของประเทศไทยมากนักจึงโอกาสการเกิดฝนเนี่ยนะครับ

ก็จะพบว่าในช่วงบ่ายสองครับอุณหภูมินั้นก็จะไม่ร้อนแรงเท่าไหร่
แต่ว่าถ้าหากเราดูความรู้สึกร้อนเนี่ยนะครับ

ในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยเนี่ยนะครับ

อยู่ที่ประมาณสามสิบแปดองศา

เพราะว่ากลุ่มก้อนเมฆก็ค่อนข้างบางตานะครับ
ชื้นที่เข้ามาสะสมก็ทำให้เกิดความรู้สึกร้อนเป็นพิเศษ
ดังนั้นในระยะนี้ก็อาจจะต้องระวังกันหน่อยนะครับ
ใครที่เป็นโรคต่างที่เกี่ยวกับร่างกายอ่อนแอ
ร่างกายที่ไปเจออากาศร้อนอากาศเย็นเนี่ยนะครับ

แต่ว่าไม่ทำให้เกิดฝนคือความชื้นที่อยู่ในอากาศเยอะ
เราจะรู้สึกร้อนเป็นพิเศษนะครับฝน
จะหลังจากนี้เนี่ยคือแนวฝนตกหนักเนี่ยไปอยู่ภาคเหนือภาคอีสานแล้วนะครับ
หลังจากนี้ก็จะค่อยขึ้นไป บริเวณประเทศจีนต่อไป
จะมาอีกครั้งเนี่ยนะครับหลังประมาณกรกฎาละ
นะครับก็จะค่อยลงมาอีกทีหนึ่ง
นี่คือฝนที่จะทิ้งช่วงในหลังจากนี้ต่อไปในพื้นที่ภาคกลาง
เดี๋ยวผมขอไปเต้นต่อก่อน
ต้องไปทำรายได้ก่อนตอนนี้นะครับ เอาไปเรียกลูกค้า